ไปดูความรู้สึกของคนรอบตัวคุณแม่บ้าง
พี่ชายคุณแตงโมเขาโพสต์อะไรรู้ไหมฮะ
โพสต์นิดเดียวโพสต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจแตกสลาย
กับคำสั้นว่าผิดหวัง
ขณะที่แอนนาเพื่อนสนิทเพื่อนตายของคุณแตงโม
ไลฟ์ทั้งน้ำตา ประกาศบอกว่าขอยุติบทบาทใดๆทั้งสิ้น
เกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโมแล้วก็ไม่ต้องมาถามความรู้สึกของเธอ
หลังจากคุณแม่ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยนะฮะ
แล้วมีบางช่วงที่แม่บอกว่าไม่พอใจฮิปโปแอนนา
แล้วก็เพื่อนของแตงโมจนพี่หนุ่มกัญชัยโทรหาเลย
โทรหาแอนนาในรายการเลยนะครับ
คุณแอนนาขอโทษกับคุณแม่ที่ทำให้ไม่สบายใจ
และขอถอนตัวออกจากการช่วยงานศพของคุณแตงโม
แอนนากับฮิปโปไลฟ์สดเลยครับไลฟ์เลยนะฮะ
เปิดเผยความในใจถึงเรื่องราวดังกล่าวทั้งน้ำตาแล้วบอกว่า
สำหรับเรื่องที่หลายคนถามมาและโทรเข้ามาถาม
ไม่ต้องโทรมาแล้วนะคะขอหยุดไม่ขอพูดอะไรแล้ว
แล้วก็ไม่ขอทำอะไรแล้วขอเคลียร์ตัวเองเรื่องเดียว
คือเมื่อวานนี้แอนนาโทรหาคุณแม่จริง
โทรไปเพื่อจะบอกว่าถามความเห็นว่าแม่เปลี่ยนสถานที่จัดงานศพไหม
ที่เดิมเนี่ยสงสัยมันจะกว้างไม่พอรองรับคนที่จะมาแล้วล่ะ นะฮะ
แอนนาม โทรไม่ไม่ได้ โทรไปหาสื่อหรือบอกว่าสื่อไหน คือก่อนหน้านี้ คนก็เตือนว่าบทมัน
ขอกราบทุกคนอย่าพูดหรือพาดพิงหรือพิมพ์อะไรว่าแม่
เพราะแม่อาจจะเข้าใจอะไรหรือฟังอะไรมาจากหลายทาง
ซึ่งเธอมองว่าไม่แปลกเพราะว่าทุกวันเนี่ยก็มีข่าวอะไรออกมาเยอะแยะ
อยากดูไลฟ์ของแอนนาแล้วใช่ไหมครับเชิญชมครับ
คือก่อนหน้านี้คนก็เตือนเราหมดแล้วว่า
คือการไปยุ่งมันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันก็อันตรายกับตัวเรา

เราเราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่า
ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ไม่

ต่อไปนี้นาจะไม่สัมภาษณ์อะไรที่ไหนอีกนะฮะ
วอนพี่ๆนะฮะก็คือไม่ต้องมาถามแอนนา
แล้วก็ไม่ต้องถามความรู้สึก
เพราะแอนนาคงไม่มี แอนนาคงไม่มีความรู้สึกอะไรจะให้อีกแล้ว
คือไม่มีความรู้สึกอะไรที่จะแสดงต่อสื่อมวลชนอีกแล้ว
คือไม่มี ก็ต่อไปนี้ก็มีอะไรก็จะเก็บไว้ในใจ
แล้วก็ แค่เนี้ยค่ะ
แล้วก็ขอโทษจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ

แล้วก็อย่าไปใช้ข้อความที่ไม่ดีกับแม่
ขอร้องเลยครับเพราะว่าโมก็รักแม่มาก
แล้วก็ มันอาจจะผิดที่ตัวเราจริงๆอะนะฮะ
ไปดูความเคลื่อนไหวความรู้สึกของพี่ชายของคุณแตงโมหน่อยไหมครับ

ทีมข่าวติดต่อไปหาพี่ชายของคุณแตงโมได้รับคำตอบว่า
เขาทนดูจนจบรายการไม่ได้เพราะผิดหวังมาก
ผิดหวังถึงขั้นมือสั่นไปหมด
จากนี้ขอทำหน้าที่พี่ชายให้ดีที่สุด
ส่วนแม่ก็คงปล่อยให้เดินตามทางของคุณแม่
ขอบคุณสื่อมวลชนเพื่อนของแตงโมและชาวเน็ต

ตามหาพิรุษข้อสังเกต

ขอสังคมอย่าถือสาแม่

อย่าให้พี่พูดเลยมันไม่ดีกับคุณแม่ด้วย
อืมคือก่อนหน้านี้พี่ดายศเคยเคยคุยกับคุณแม่เรื่องแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่นะครับ ก็คงบางเรื่องเรื่องการย้ายโบสถ์เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณแม่เขาก็ไม่ย้าย
หนูได้ยินพี่ถอนหายใจหนูก็แบบเข้าใจความรู้สึกเลยอะ
พี่มือส่งมือสั่นไปหมดแล้วพี่แบบ
คนสงสารตัวเองสงสารน้องโมสงสารทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเออที่เราทำกันมาเนี่ย แต่พี่ว่ามันยังไม่สลายไปหรอกมันยังไม่สายไป
ใช่เพราะว่า เพราะว่าคดีมันยังเดินอยู่
พอถามต่อถามพี่ดายศต่อบอกว่าพี่แล้วพี่คุยกับแอนนากับฮิปโปยังเนี่ย
พี่ชายของคุณแตงโมบอกว่าโทรไปแล้วโทรไปหาแอนนาและฮิปโปแล้ว
โทรไปว่ายังไงรู้ไหมโทรไปขอโทษทั้งคู่แล้วขอให้ทั้งคู่ทำเพื่อแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ตำรวจยังไงหรือเตรียมตอบพวกเรายังไง พี่คุยกับน้องฮิปโปแล้วครับเออพี่พี่พี่โทรไปคุยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหา เออก็บอกน้องเขาแหละบอกว่าเออก็ ก็ขอโทษแทนคุณแม่อะไรประมาณนี้ ก็บอกว่าให้ทำเพื่อโมโหแล้วกัน อืมว่าไง อืม เนี่ยค่ะกระแสในโลกออนไลน์เองก็ไม่ต่างกันนะคะคุณณัฐพงศ์คะ
จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจในโลกออนไลน์
ที่หลังจากคุณแม่พนิดาไปออกรายการโหนกระแส
ก็ปรากฏว่าหลายคนที่ติดตามคดีนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
มาโพสต์นะคะสถานะต่างนะคะ
แตกต่างกันออกไปไปสำรวจกันค่ะ
เริ่มกันที่ของคุณแท็กพระรันยูนะคะ
ในข้อความเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าหอนกันไปจบแยกย้ายทุกคน
จบนะไม่ต้องตามสืบอะไรแล้ว
มันจบแล้วพอนะคะ
แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะ
มีใครหอนเป็นเพื่อนผมบ้างนะคะ
ส่วนคุณโมอามีนาน้องสาวคนสนิทของคุณแตงโม
ก็โพสต์ภาพตัวเธอก้มลงกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่
พร้อมกับข้อความบอกว่าขอบคุณที่รักลูกโดยที่ไม่เคยหวังสิ่งใด
รักที่ลูกเป็นลูกและอยู่ข้างลูกเสมอ
ติดแฮชแท็กว่าพระในบ้านนะคะ
หากตอนนี้น้องมองลงมาจากข้างบนน้องก็คงปวดหัวไม่ต่างจากเรา
คนไปแล้วให้เขาไปอย่างสงบสงบเถอะ
แล้วก็พูดถึงว่ากว่าจะเจอศพแล้วต้องมาถูกชำแหละศพซ้ำไปมา
จะทำพิธียังต้องรอเพราะคดียังไม่จบ
ตัวละครและเนื้อเรื่องไม่ต่างจากซีรีส์เลยนะคะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งขออนุญาตยกมาเป็นบางส่วนแล้วกันนะคะ
สิทธาผู้มาก่อนการแล้วก็แนบคอมเมนต์
ตนเองได้คอมเมนต์เอาไว้เมื่อสองวันก่อนบอกว่า
รู้เรื่องคุณแตงโมแล้วเศร้าอยากจะถามว่า
แตงโมเคยถูกรักอย่างจริงใจบ้างไหม
แม้แต่ตายไปแล้วยังมีคนจ้องหาประโยชน์นะคะ
แล้วก็มีรูปภาพที่เขาไปวางดอกไม้ไว้อะไร
คุณแตงโมที่ท่าน้ำพิบูลสงครามค่ะ
ในเพจออนไลน์ใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
แล้วก็มีภาพอาหารห่อใหญ่แบบนี้ค่ะ มีคนเข้า ครับ
คือภาพแค่นี้มีคนเข้ามากดไลค์เกือบห้าหมื่นคนแล้ว
เพจบางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
แตกต่างกันออกไปก็เข้าไปตามดูนะคะ
ดิฉันว่าคงต้องเข้าไปตามดูกันต่ออีก
เพจอีเจี๊ยบเรียบด่วนโพสต์ข้อความสั้น

เพราะว่าแทนใจหลายๆคนนะคะ บอกว่าครับ
ทำไมวันนี้สงสารแตงโมจับใจ
ข้อความแบบนี้บาดลึกเข้าไปถึงหัวใจของหลายๆคน
เข้าไปกดไลค์กันเกือบสองแสนค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์อีกกว่า
เจี๊ยบเรียบด่วนยังคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า
ตอนนี้แตงโมน่าจะนั่งอยู่กับคุณพ่อแล้วมองลงมาอย่างเศร้าใจนะคะ
ปิดท้ายกันอีกเพจนึงนะคะเพจนี้ชื่อว่าหมอเวร
ก็โพสต์ภาพตัวการ์ตูนคุณหมอในสภาพสะบักสบอม
เพราะอดหลับอดนอนเนื่องจากติดตามข่าว
แล้วก็บอกนี่คือสภาพหลังจากดูคุณแม่ออกโหนกระแสวันนี้ค่ะ
ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะที่ออกมาในโลกออนไลน์
ซึ่งก็ต้องบอกว่าโลกออนไลน์ก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน
ในการติดตามคดีคุณแตงโมเลยทีเดียวค่ะ